หรือว่าในแป้งนาโนตนะครับเป็นวันที่ สี่สิบ

วันนี้เนี่ยตำรวจได้มีการเรียกตัว

มีประธานติ่งมีดาบติ๊กแล้วก็มีจ่ามิตรนะฮะ
ดาบติ๊กกับจ่ามิตรเนี่ยพอเจอนักข่าวหลังจากนั้นพยายามวิ่งหนีแล้วขึ้นรถเลยทันที
ส่วนประธานติ่งมาชิวครับให้สัมภาษณ์เบื้องต้น
ไม่กังวลไม่เครียดไม่หนักใจลองดูบรรยากาศฮะ

ก็ผมก็ยังไม่ทราบเลยเนี่ย ยังไม่ทราบ
แต่ว่าพูดถึงว่าประเด็นที่ว่าได้พูดถึงคือพี่ถึงไม่ได้หนักใจอะไรใช่ไหมคะ ไม่ไม่ไม่

แว่นตาดำครับเสื้อสีขาวแขนยาวกางเกงยีนครับ
เดินมาชิวเลยครับเจอนักข่าวก็ไม่ได้หลบไม่ได้เลี่ยงนะฮะ
ถามก็ตอบคุณออสซี่ดนรวีนักข่าวของเราประกบด้านขวาเห็นไหมฮะ
หัวไมค์ไทยรัฐทีวี หลังจากที่เสียแป้งนาโนดครับ
ก่อนหน้านี้อัดคลิปคลิปที่สามแล้วใช่ไหมครับ
มิ้วคุณผู้ชม ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ปล่อยคลิปล่าสุดออกมาเนี่ยนะฮะ
ทั้งสามคลิปเนี่ยมีการพูดพาดพิงชื่อถึงคนนั้นคนนี้เยอะมากครับ
โดยเฉพาะเน้นไปที่ประเด็นการบุกชิงตัวประกันหรือว่าชิงตัวผู้ต้องหานายจรวดเมื่อปี หกสอง
เหตุการณ์นั้นนะครับก็มีการเอ่ยชื่อถึงพ่อของนายจรวด
ต่างๆนั้นด้วย แต่ว่าทำไมไหนเลยตัวเขาถึงถูกติดคุกอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ได้รับ
การประกันตัวนี่คือความอัดอั้นตันใจของเสียแป้งนะครับ
คุณออสซี่ดนรวีครับเฝ้าติดตามความคืบหน้า
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงครับ
หลังจากผู้บังคับการกองตรวจราชการ หก สำนักงานเจรตำรวจ
ได้เรียกตัวประธานติ่งหรือว่านายสมชายนุ่นเกลี้ยง
รวมทั้งดาบติ๊กหรือว่าร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิจันแก้วนะฮะ
ตอนนั้นยังเป็นดาบอยู่ ตอนนี้ก็ได้มีการเลื่อนเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแล้ว

แล้วก็จ่าสิบเอกสมมิตรหนูเขียวหรือว่าจ่ามิตรผู้ที่ถูกพาดพิงชื่อถึง
กรณีของนายจรวดที่เสียแป้งเขาพูดไว้ในคลิป
เชิญทั้งหมดเนี่ยมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงครับ
เพราะจากพฤติการเดิมพบว่าทั้งสามคนนั้นเป็นกลุ่มหนึ่งจาก ยี่สิบ คนที่เข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีการบุกชิงตัวนายจรวด
ประธานติ่งนั้นตอบคำถามนักข่าวสั้นๆไม่เครียดไม่กังวลไม่ได้หนักใจที่ถูกพาดพิงชื่อถึงในคลิปฮะ วันนี้ตำรวจเรียกมาทำอะไรนะครับพี่ ก็ผมก็ยังไม่ทราบเลยเนี่ย ยังไม่ทราบ แต่ว่าพูดถึงว่าประประเด็นที่ว่าได้พูดถึงคือพี่ติ่งไม่ได้หนักใจอะไรใช่ไหมคะ ไม่ไม่ไม่ไม่ ไม่หนักใจเลยครับ

ส่วนอีกสองคนที่มาครับก็คือดาบติ๊กและจ่ามิตรนะฮะเดินทางมาถึงเวลา
ไล่เลี่ยกันเลยกับประธานติ่งแต่ว่าใช้ประตูด้านหลังสำนักงานครับ

ไม่อยากเจอนักข่าวแหละพยายามหลบเลี่ยงนักข่าวนะครับที่เขาไป
เฝ้ารอทำข่าวให้ข้อมูลนานเกือบสี่ชั่วโมงครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ครับประธานติ่งออกมาออกมารอบนี้ก็เจอนักข่าวอีกให้ข้อมูล
ครับบอกว่าวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากตำรวจสอบถามเรื่อง
ส่วนใหญ่ก็อยู่ในสำนวนหมดแล้ว ลองฟังบรรยากาศตรงนี้เพิ่ม
เติมหน่อยฮะ
ผมไม่ได้ถามอะไรมากมายครับ มีประเด็นอะไรสำคัญที่
เราเราได้ไปคุยกับบอกกับทางให้ปากคำที่ตำรวจไหมครับ ไม่ครับผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่าที่พูดไว้มันก็อยู่ในสำนวนเป็นต้นของตำรวจอยู่แล้วครับไม่มีอะไรครับไม่มี

ไม่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายเพราะว่ามันมันอยู่ในสำนวนที่ผมให้การไว้แล้วครับเพราะของผมก็
และในส่วนของจ่ามิตรกับจ่าติ๊กอะครับ ก็โอเคก็เหมือนกันครับไม่มีอะไรครับ
ไม่ได้มีสีหน้าเคร่งเครียดอะไรแต่เอกลักษณ์ของประธานติ่งคือใส่แว่นตากันแดด
ตลอดเลยทุกครั้งเลย เลยไม่รู้ เลยไม่เห็นสายตาว่าเป็นยังไง น้ำเสียงนิ่งมาก
ไม่เครียดไม่กังวลไม่หนักใจนะฮะแล้วก็หันหน้านักข่าวฝั่งไหนถามก็หันไปตอบฝั่งนั้นด้วยนะครับ
อันนี้สังเกตจากอิริยาบถเบื้องต้น เจ้าตัวบอกด้วยว่าตำรวจไม่ได้นัดมาให้การหรือว่าสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนอีกสองคนดาบติ๊กและจ่าสิบเอกสมมิตรที่บอกว่ามาถึงเวลาไล่เลี่ยกันแต่ว่าหลบนักข่าวขึ้นอีกทางหนึ่ง
ให้ข้อมูลเสร็จแล้วทั้งสองคนนั้น เพราะว่าเขาหนีนักข่าวอะครับ นักข่าววิ่งตามกัน
ไม่อยากให้สัมภาษณ์นะครับหลบออกทางด้านหลังอาคารเหมือนมีกระบะของพักพวกมาจอดรอไว้
นี่ฮะกระบะคันนี้ จ่าสิบเอกสมมิตรเห็นนักข่าวเมื่อกี้นี้ซอยเท้าจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวนักข่าวก็ซอยเท้าถี่ๆตามครับ
ขึ้นรถแล้วกลับออกไปทันทีดูบรรยากาศวินาทีนี้หน่อยฮะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ตำรวจจะต้องวิ่งเร็วไล่จับคนร้าย
เป็นนักข่าวก็ต้องวิ่งให้ไวเหมือนกัน

คลิปของเสียแป้งที่เผยแพร่ออกมาทั้งสามคลิปเนี่ยค่ะ
มีวิธีการเผยแพร่ที่แตกต่างกัน
คุณผู้ชมที่ตามข่าวนี้ก็น่าจะรู้นะคะ
ก็คือสองคลิปแรกเนี่ยเสียแป้งมอบให้กับคนใกล้ชิด

ทีนี้คนกลางที่นำสองคลิปแรกของเสียแป้งมาเปิดเผยเป็นนักข่าว
เป็นนักข่าวท้องถิ่นก็ยอมรับว่ารู้จักกับเสียแป้ง
เห็นว่าเป็นคลิปที่เสียแป้งอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ก็เลยทำหน้าที่สื่อเป็นนักข่าวเป็นคนกลางเอาคลิปมาเผยแพร่
ทีนี้ ตำรวจก็เลยเรียกตัวไปคุย บอกว่าเอ๊ะ เออรู้จักกับเสียแป้ง ครับ
ใกล้ชิดสนิทสนมกันขนาดไหนการที่เอาคลิปของเสียแป้งมา
เผยแพร่เนี่ยแล้วรู้หรือเปล่าว่าเสียแป้งหลบหนีอยู่ที่ไหน
เป็นคำถามสำคัญเลยครับ รู้หรือเปล่าได้เจอตัวเสียแป้งหรือเปล่า
หรือมันจะกลายเป็นว่าช่วยเหลือเสียแป้งหลบหนีหรือเปล่า
คนก็สงสัยมีคำถามนะครับ ก็เลยต้องมาพบตำรวจนะคะ
นายสวัยรุยันค่ะเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นนะคะ
วันนี้มาให้ข้อมูลกับเจรตำรวจค่ะก็ทั้งที่มาของคลิป
เอกสารที่ได้รับจากเสียแป้งที่ร้องเรียนขอความเป็นธรรมเมื่อปีหกสอง
ตัวคุณสวัยเนี่ยก็ใช้เวลาในการคุยกับตำรวจสามชั่วโมงกว่าเลยนะคะ
แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าการพูดคุยกับตำรวจวันนี้
สองประเด็นหลักหนึ่งที่มาของคลิปเสียแป้ง ครับ
สองเอกสารร้องเรียนของนักโทษสามร้อยเก้าสิบสามคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรือนจำ
ได้มาได้ยังไง ทั้งคลิปทั้งเอกสารพี่สวัยเนี่ยได้มาได้ยังไง อืม
ใช่เสียแป้งตัวจริงไหม นี่นะคะ พี่สวัยบอกว่าเสียแป้งตัวจริงนั่นแหละ
ในคลิปอะไม่ได้เป็นตัวปลอมตามที่คนตั้งข้อสังเกตอะไร สองคลิปที่ได้มา
พอได้มาปุ๊บส่งให้สำนักข่าวต้นสังกัดเลยพี่สวัยบอกแบบนี้
ผมเป็นแค่คนกลางในการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างเสียแป้งกับต้นสังกัด
สองคลิปนี้ก็มองว่าเน้นไปที่เรื่องไม่ได้รับความเป็นธรรมส่วนตัวมองว่า
ไม่ได้เป็นการช่วยเหลือเสียแป้งนะที่รับคลิปมาแล้วเผยแพร่เนี่ย
ก็เป็นเพียงแค่คนกลางนำเสนอความจริงต่อสังคมเพราะผมเป็นสื่อมวลชน

เราก็ยืนยันเพราะว่าเขาก็คือแป้งตัวจริงไม่ได้ ไม่ได้เป็นตัวปลอมตามตามที่
ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันเราแค่ตัวกลางในการนำเสนอ
ไม่ได้ เป็นการช่วยเหลือ เพราะว่าต้องมองว่าสื่อ
ถ้าไม่ทำหน้าที่สื่อแล้วไปทำอะไรอะเราก็ต้องนำเสนอข่าวทั้งสองด้านไง
ด้านของในการดำเนินคดีเราก็ทำไปด้านของผู้เสียหายผู้ที่ถูกต้องโทษ
ถูกตามล่าหรือว่าถูกตามจับเราก็ต้องนำเสนอในเมื่อเรามีข้อมูล
มันไม่ได้เป็นการปิดกั้นแต่ว่าณวันนี้ก็ต้องทำเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่านั้น
คุณสวัยก็พูดในลักษณะที่ว่าก็เรานำเสนอข้อมูลจากทางฝากฝั่งของตำรวจไปแล้ว
เราก็ควรจะนำเสนอข้อมูลจากทางฝั่งของเสียแป้งด้วย ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปส่อง
เฟซบุ๊คของพี่สวัยดูนิดนึงอะนะคะ เมื่อเช้านี้โพสต์ภาพข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์
นี่ที่พี่ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในรายการว่าอยากให้เสียแป้งมอบตัวสู้คดี
แต่กลัวว่าถูกส่งเข้าเรือนจำแล้วอาจจะไม่ปลอดภัยแล้วก็มีข้อความที่โพสต์เอาไว้ค่ะ
นี่ข้อความนี้ยังขาดความเชื่อมั่นจนถึงวันนี้
เราก็เลยถามพี่สวัยเรื่องนี้นะคะพี่สวัยบอกว่า
ส่วนตัวเชื่อว่าเสียแป้งยังกังวลเรื่องความปลอดภัยถ้าหากว่ามอบตัวแล้วจะปลอดภัยหรือเปล่า
ตั้งแต่เสียแป้งส่งคลิปมาให้จนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการติดต่อมาโดยตรง
มีการส่งผ่านญาติมาซึ่งได้พูดคุยกับญาติเสียแป้ง
เองก็กังวลเหมือนกันกลัวจะไม่ปลอดภัยกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ส่วนกระแสข่าวที่ว่า พอมีคลิปที่สามออกมา
แล้วเสียแป้งน่าจะมอบตัวภายในเนี่ยสี่ห้าวันนี้อาจจะมอบตัว
พี่สวัยบอกว่าจากการที่พูดคุยกับญาติญาติยังไม่แน่นะว่าเสียแป้งจะมอบตัวเร็วๆนี้
กระบวนการรื้อคดีก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้า
จากการคุยกับรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดเมื่อวาน
ก็ไม่ได้มีหลักฐานใหม่ที่จะมารื้อคดีได้
ทำให้วันนี้ หากจะมีการบอกว่าจะรื้อคดี
จะดำเนินการตามข้อเรียกร้องของเสียแป้ง
มันก็ยังไม่เห็นมีอะไรที่เป็นรูปธรรมเลยครับ
รู้ว่ากระบวนการทำงานเริ่มแล้วแหละ
แต่ไม่รู้ว่าแนวทางการทำงานจะไปในลักษณะไหนมากกว่า
ในเรื่องของการมอบตัวตรงนี้ณวันนี้

สิ่งเดียวที่เขาบอกว่าก็ยังไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย

กระแสข่าวที่บอกว่าสี่ห้าวันจะมอบตัวนี่ก็คือยังไม่มี
ยังไม่มีครับเพราะว่าที่มีการพูดคุยกับญาติญาติก็ยังไม่มี
เพราะว่าเชื่อว่าถ้าสมมุติในมุมมองของญาติที่คุยกับพี่นะ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขามอบตัวไปในเสียวันนี้
ถามว่ากระบวนการสอบสวนกระบวนการรื้อคดี
มันก็ไม่มีอะไร มันก็จะเข้าอีหลอบเดิม
มันไม่มีการลื้อกระดงคดีอะไรครับ
คือพี่สวัยก็บอกว่าก็ต้องไปให้ข้อมูลกับตำรวจแหละ
ในฐานะเป็นพยานเป็นสื่อมวลชนเป็นผู้ที่เป็นคนกลาง
นำคลิปของเสียแป้งมาเผยแพร่ซึ่งไม่ได้เจอตัวเสียแป้ง

ทีนี้ค่ะทางกลุ่มคนที่ตำรวจสงสัยว่า
เป็นคนที่ให้การช่วยเหลือเสียแป้งหลบหนีจากเขาบรรทัศน์

ควบคุมตัวได้สี่คนสอบปากคำเรียบร้อย
ปฏิเสธทุกอย่างแล้วก็ประกันตัวออกไป
แต่มีอยู่หนึ่งคนคือคนนี้ที่หลบหนี
นายกัมปนาศอ่อนสงฆ์หรือโจโจ้
สารวัตรกำนันตำบลวังใหม่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุง

ตำรวจบอกว่าติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้ว
แต่ยังไม่ยืนยันว่าวันไหนเวลาใด
การติดตามไล่ล่ากระบวนการพาเสียแป้งหลบหนีทางการขยายผลสืบสวนสอบสวนคาดว่าตัวนายกัมปนาทหรือโจโจ้คนนี้ค่ะน่าจะเป็นผู้ต้องหารายสุดท้ายในการให้ความช่วยเหลือเสียแป้ง
มีรายงานว่านายกัมปนาศได้คุยกับคนใกล้ชิด

ที่กลายเป็นผู้ต้องหาให้การช่วยเหลือเสียแป้ง

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเลย
งั้นก็หมายความว่าทั้งห้าคนที่ตำรวจ
จะดำเนินคดีเกี่ยวกับการช่วยเหลือเสียแป้ง ครับ

ย้อนกลับไปการปะทะกันบนเขาบรรทัดเมื่อวันที่
แปด พฤศจิกายนนะฮะหลายคนก็มีคำถาม
ว่าทำไมผู้ต้องขังที่หลบหนี
การควบคุมตัวเนี่ยถึงเลือกไปที่พื้นที่โซนบ้านตระ
ล่าสุดครับมีข้อมูลจากอดีตตำรวจสนิทมากกับเสียแป้งครับ
ต่างฝ่ายต่างก็มีประโยชน์ต่อกันเนี่ยนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกดรวิชัยวิทยานรพลครับ
เป็นอดีตผู้กำกับการสพเมืองพัทธลุง

ตำรวจท่านนี้เนี่ยเป็นคนที่เสียแป้งให้ความเคารพนับถือ

เนื่องจากว่าต่างฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกดรวิชัยใช้ความกว้างขวางของเสียแป้ง
ในการติดตามล่าตัวคนร้าย
คดีไหนก็ตามครับเสียแป้งเขาจะมีสายสืบวงใน
ใช่คือเหมือนเสียแป้งเขารู้จักทุกคนในพื้นที่
เวลามีคดีอุกชะกันอะไรเกิดขึ้นรู้เลยอะ

เป็นใครใครหลบหนีอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้
เวลามีคดีเกิดขึ้นในเขตพัทลุงนั่นแหละเสียแป้งเป็นอีกหนึ่งแขนขาที่สำคัญสำหรับพัน
ดรวิชัยนะฮะ ส่วนเสี่ยแป้งเองเนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นเด็กตำรวจเป็นเด็กผู้กำกับ โดยพันตำรวจเอกวิชัยนั้นยอมรับนะครับว่า
ก็ดูแลสนิทกับเสียแป้งมาตั้งแต่ช่วงปี ห้าเก้า ถึงปี หกสอง
ช่วงระยะเวลานั้นก่อนจะมารู้จักเสียแป้งเนี่ย
ก็พอจะรู้อยู่บ้างว่าผู้ชายคนนี้เขามีประวัติมามากน้อยแค่ไหน
ฆ่าคนยิงปืนโดยก่อนที่เสียแป้งจะออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยนะฮะ
เคยติดคุกมานานประมาณ แปด ปี พอออกมาใช้ชีวิตข้างนอกก็มาอยู่กับคุณตำรวจเนี่ยแหละครับ
ก็คือพันตำรวจเอกวิชัย ก็เล่าอะไรให้ฟังหลายต่อหลายอย่างครับ
อย่างเช่น เวลาที่เสียแป้งกับพักพวกมีเรื่องมีราว
สถานที่ที่แรกที่เสียแป้งจะนึกถึงคือเทือกเขาบรรทัศน์ครับพี่มิ้วและคุณผู้ชมฮะ
โดยเฉพาะบริเวณบ้านตระ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าส่วนหนึ่งนั้นน่าจะมาจากเพราะญาติของเสียแป้ง
ที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ มุมมองของตำรวจที่เคยสนิทกับเสียแป้งมากๆในช่วงเวลาหนึ่ง
เขาวิเคราะห์แบบนี้ฮะ ก็พื้นที่นั้นมันมันมันมันไม่ไกลบ้านมันและอย่างหนึ่งคนคนในชนนั้นไปตัดยางก็มันคือคนอาจจะรู้จักกัน รู้จักอืมแปลว่าคนบ้านตระเนี่ยต้องรู้จักเสี่ยแป้งแน่ ใช่เขาก็ต้องรู้จักกันแต่ว่าถามว่าเวลาถามเขาก็รู้จักว่าเขารู้จักแต่ว่ามันขึ้นไปนั้นน่ะคนรอขึ้นไปดูดูเดียวเดียวหนึ่งไม่มีอะไรกินสองไม่ได้อยู่ มันมันอยู่ไม่ได้หรอก
อยู่ในกลุ่มอันตะวันผลไม้ถามว่าในเมื่อ ในเมื่อในเมื่อไปอยู่ที่นั่นน่ะเอ้ยฝากน้องกินข้าวกินปลาด้วยนี่คือโดยโดยโดยโดยความรู้สึกนะ
พันตำรวจเอกดรวิชัยบอกด้วยนะครับว่าช่วงที่เสียแป้งอยู่ในคุกอะ ค่ะ
เคยคุยกับคนที่เวลาไปเยี่ยมเขาเนี่ยเสียแป้งจะบอกเลยว่าอยากออกไปวัดดวงข้างนอกว่ะ
คืออยู่ข้างในมีแต่ตายกับตายก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่า
เสียแป้งเลยตัดสินใจหลบหนีออกมาระหว่างที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
อยากขอวัดดวงเพราะถ้าอยู่ข้างในเนี่ยมีแต่ตายกับตายสิ่งที่เสียแป้งเคยบอกกับคนที่ไปเยี่ยมฮะ
เพราะที่มันหนีนี่ถ้าถามพี่
พี่ก็ได้ข่าวมานะไม่อยากพูดไม่ได้ข่าวมาว่าเพราะมันอยู่ในคุกก็ มันก็

พี่ก็เพราะว่าเขาก็ คือเขาไปเยี่ยมเขาเลยปั๊บเดี๋ยวมันไม่รู้มันแต่มันไม่เคยพูดนะ
ที่เพิ่งฟังมันไม่พูดแต่ว่าคนไปเยี่ยมมันก็บอกมัน ก็
ถามว่าถ้ามันอยู่ในนั้นมันตายออกข้างนอก

ส่วนก่อนหน้านี้นะครับที่มีข่าวว่าเสียแป้ง
หนีรอดมาได้ทุกวันนี้เพราะมีอดีตผู้กำกับการ
พัทธลุงช่วยหนุนหลังคนก็วิเคราะห์ว่าใช่ตัวท่านหรือเปล่า
พัน ตำรวจเอกดรวิชัยหรือเปล่า ค่ะ
เจ้าตัวชี้แจงเลยครับว่าไม่ได้เจอเสียแป้งตั้งแต่ปี สองพันห้า
เพราะว่าพอย้ายออกจากพื้นที่ก็ไม่ได้เจอเจอกันอีก
มารู้อีกทีก็คืออ้าวเสียแป้งเข้าคุกแล้ว

พี่มิวและคุณผู้ชมครับมีประเด็นที่บอกว่าเสียแป้งเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าหลบหนี จะหนีไปไหน
ล่าสุดก็มีกระแสข่าวนะครับบอกว่าเป็นไปได้ว่า อาจจะหลบหนีไปที่อินโดนีเซียหรือเปล่า ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบเรื่องนี้สักครู่ครับ
หลังจากที่เสียแป้งเนี่ยยิงประทะกับตำรวจบนเทือกเขาบรรทัศน์
ย้อนกลับไปเมื่อ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วหนีลงมา
ก่อนจะมีคนมารับตัวพาไปส่งที่ท่าเรือบากันโต๊ะทิศที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับ
ซึ่งเส้นทางดังกล่าวนั้นต้องผ่านช่องแคบมาละกา ระยะทางประมาณ สองร้อย ไมล์ทะเล
เอาคิดเป็นกิโลเมตรก็แล้วกัน ไม่เกิน สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ ตัวเลขคร่าวๆนะครับ
ใช้ระยะเวลาการเดินทางประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะฮะ ถ้าใช้เส้นทางนี้นะ
ล่าสุดวันนี้ครับมีตำรวจน้ำให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเพิ่มเติมบอกว่า
เรือลำที่จะเดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ย จะต้องเป็นเรือท่องเที่ยวหรือไม่ ก็เรือยอชฮะ อืม
ขนาด สอง เครื่องยนต์ แล้วมีแรงม้ารวมกัน สองพัน แรงม้านะครับ คือเครื่องต้องแรงในระดับหนึ่งเลยอะ ค่ะ
แล้วมีแรงม้ารวมกันเนี่ย สองพัน แรงม้า ใช้เวลาเดินทางเอานานที่สุดเลยอะไม่เกิน หนึ่ง วันครับ
ส่วนการเดินทางเข้าอินโดนีเซียทางเรือนั้น เสี่ยแป้งเนี่ยต้องนำพาสปอร์ตไปสแตมป์ที่ด่านตมของแต่ละเมือง
ที่จะนำเรือเข้าเทียบท่า แต่ในกรณีที่ไปแบบไม่ได้ถูกกฎหมายครับแอบหนีเข้าไปลักลอบเข้าเมืองแบบไม่ถูกกฎหมาย
ก็เชื่อว่าเสียแป้งคงจะมีการประสานกับคนรู้จักเพื่อให้มารอรับตัวเขาที่จุดใดจุดหนึ่ง
ข้อมูลตรงนี้ครับก็ไปสอดคล้องกันกับแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ
มีการประสานไปยังอดีตผู้นำท้องถิ่นในจังหวัดสตูล
ที่เคยทำมาค้าขายทางเรือกับประเทศเพื่อนบ้าน ค่ะ

ให้ช่วยหาที่พักให้กับเสียแป้ง
ในการหนีไปกบดานแอบซ่อนหน่อย

เส้นทางเดินเรือจากอำเภอละงูจังหวัดสตูลมุ่งหน้าไปอินโดนีเซียเนี่ย
มักจะมีเรือสินค้าใช้เส้นทางนี้อยู่บ่อยๆ
เพื่อขนส่งสินค้าเป็นประจำ
ก็มีโอกาสอาจจะเป็นไปได้สูงว่าเสียแป้ง
คงจะใช้เส้นทางเดินเรือนั้นแหละในการหลบหนีออกนอกประเทศ
วันนี้ครับพี่ติกิติศักดิ์นักข่าวของเราไปคุยกับ

สมมุติว่าชื่อพี่ตูนก็แล้วกันท่านนี้นะฮะเป็นชื่อสมมุตินะฮะ
เป็นชาวประมงในพื้นที่จังหวัดสตูนครับเล่าว่า
ตัวพี่เขาเองเนี่ยขับเรือมาประมาณ สามสิบ ปีแล้ว
ส่วนตัวคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลย
ที่เสียแป้งจะนั่งเรือไปที่อินโดนีเซีย
พี่เขาวิเคราะห์ว่าเสียแป้งน่าจะยังซ่อนตัวอยู่ในไทยครับพี่มิ้วคุณผู้ ชม ค่ะ

ที่ที่อันตรายที่สุดมันคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนั่นแหละ
คิดว่าเสียแป้งยังอยู่ในไทยในมุมของพี่เขานะฮะ
แต่ถ้าถามว่าแล้วมันเป็นไปได้ไหมล่ะพี่
เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนถ้าจะนั่งเรือ
โล้เรือไปเนี่ยไปที่อินโดนีเซีย
พี่ตูนบอกว่ามีความเป็นไปได้
แต่ถ้าใช้สปีดโบ๊ทมันก็มีข้อจำกัด
มันสู้กับคลื่นทะเลยาก
แล้วน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่พอในการเดินทางนะ

แต่ถ้าเป็นเรือยอสอันนี้ไปได้
แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันว่าเครื่องยนต์เรืออาจจะพังได้
เพราะว่าระยะทางที่มันไกลประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรใช่ไหมครับ
และเครื่องยนต์มันใช้ต่อเนื่องไม่ได้หยุดพัก
เมื่อไหร่ก็อันตรายเกิดมีใครไล่หลังมานะฮะ

สปีดโบ๊ทนี้เพราะเรือมันสูงแค่สองเมตรครึ่ง

พ้นน้ำพ่อก็บอกว่ามันน่าจะไปไม่ได้

ถ้าใช้ความเร็วสิบแปดไมล์ยี่สิบไมล์ก็น่าจะอยู่ที่แปดชั่วโมง

ท้ายมันเป็นเครื่องเก้าห้าเครื่องบินทินอะนะมันจะทานไหมอะ วิ่งไม่ได้ไม่ได้พักกันเครื่องระเบิดได้ไหม
สำหรับเส้นทางการหลบหนีของเสียแป้งเพื่อจะไปยังท่าเรือบากันโต๊ะทิศ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสรุปกราฟิกมาให้เบื้องต้นตามหน้าจอครับ
คาดว่าน่าจะเริ่มช่วงห้าทุ่มวันที่แปดพฤศจิกายน
นายสุเชษจันเขียวหรือนายเดี่ยวอายุสามสิบเก้าปี
ให้ข้อมูลกับตำรวจว่ามีคนโทรมาบอก
ช่วยขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านป่าพงอำเภอตะโหมดพัทลุง
แล้วให้เสียแป้งนั่งซ้อนท้ายเพื่อจะไปที่หน้าวัดพรุในขาว
ตำบลคลองใหญ่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงครับ
แล้วเปลี่ยนจากนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปนั่งเก๋งฮะ
จากนั้นเก๋งสีดำคันดังกล่าวเนี่ยก็จะขับมุ่งหน้าเข้าสตูล
เพื่อไปซ่อนตัวอยู่กับอดีตผู้นำท้องถิ่น
อำเภอละงูจังหวัดสตูลแล้วเดินทางล่องเรือออกนอกประเทศ
ไปอินโดนีเซียนี่คือการวิเคราะห์เส้นทางนะฮะ
ซึ่งก็ยังมีการวิเคราะห์ที่หลากหลายนะคะ
ก็มองว่าเสียแป้งอาจจะยังอยู่ในประเทศไทย
แต่ว่าสิ่งที่มันชัดก็คือเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา

มันจะเห็นภาพเหมือนกับมีรถหลายคันเหมือนกัน
ที่ไปช่วยเสียแป้งหลบหนีลงมาจากเขาบรรทัศน

ก็อาจจะลงเรือนั่นแหละแต่ลงเรือแล้วไปไหน
เพราะว่าคนในพื้นที่เขาก็บอกหลายมุม
บางทีไม่จำเป็นต้องนู่นไปถึงอินโดนีเซียหรือมาเลเซีย
เกาะแก่งต่างในประเทศไทยก็มีเยอะแยะหลายเกาะ
อาจจะไปหลบหนีอยู่เกาะใดเกาะหนึ่งก็เป็นไปได้
แต่ว่าทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะ
ว่าการช่วยเหลือเสียแป้งเนี่ยทำเป็นขบวนการขนาดไหน
คือปะทะกับเจ้าหน้าที่ แปด พฤศจิกายนใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าปะทะกันเสร็จปุ๊บเสียแป้งหนี
แล้วหนีไปอยู่บนที่สูงแล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
เห็นทุกอย่างเลยเก้าพฤศจิกายนคือลงมาแล้วอะ
แล้วก็นู่นไปท่าเรือลงเรือไปไหนเราก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ
สำหรับรถที่พาเสียแป้งหนีตั้งแต่เขาบรรทัศน์
ไปท่าเรือบากันโต๊ะทิศอำเภอละงูจังหวัดสตูลสี่คัน
จักรยานยนต์หนึ่งเก๋งขาวเก๋งดำกระบะขาว

การพาตัวเสียแป้งหนีเริ่มจากนายสุเชษจันเขียว
หรือในเดี่ยวอายุสามสิบเก้าปีขี่รถจักรยานยนต์ไปรับเสียแป้ง
ไปส่งหน้าวัดพรุในขาวที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง
จากนั้นเสียแป้งนั่งเก๋งสีดำ
ไปหาอดีตผู้นำท้องถิ่นในจังหวัดสตูน
จนขบวนการสุดท้ายก่อนจะพาเสียแป้งไปท่าเรือบากันโต๊ะที่ที่ละงูค่ะ
ช่วงเวลาตีหนึ่งสามสิบเอ็ดนาทีคือเข้าสู่วันที่สิบพฤศจิกายน
กระบะโตโยต้าสีขาวทะเบียนหนึ่งขอไข่ขอไข่แปดศูนย์หนึ่งศูนย์กรุงเทพ
ชื่อเจ้าของรถคือนายอัชฮาวอายุสามสิบปี
ซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับนะคะแต่ชื่อเจ้าของรถคือนายอัชฮาว
ขับผ่านด่านตรวจเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดสตูลค่ะ
จากนั้นตีหนึ่งห้าสิบเก้านาทีกระบะขาวคันเดิม
ผ่านด่านที่บ้านสวนเทศอำเภอท่าแพรจังหวัดสตูน
จุดนี้ห่างจากท่าเรือสามสิบกิโลน่าจะใช้เวลาสามสิบนาที
ถึงจะขับไปถึงท่าเรือนะคะ จากนั้น เก๋งขาวโผล่ออกมา
ตีหนึ่งห้าสิบสี่นาทีเข้าสู่วันที่สิบพฤศจิกายน
แล้วขับผ่านกล้องวงจรปิดที่อนามัยแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลละงู
อำเภอละงูจังหวัดสตูนทิศทางก็คือมุ่งหน้าท่าเรือนะคะ
ท่าเรือบากันโต๊ทิศที่อำเภอละงู ก่อนจะถึงท่าเรือมันต้องผ่านหมู่บ้านครับ
ผ่านหมู่บ้านบากันโต๊ะทิศ รถเก๋งขาวผ่านหมู่บ้านไปจริงๆตีสองยี่สิบเอ็ดนาที
ไปสองนาทีกล้องวงจรปิดตัวเดียวกันเก๋งดำค่ะ
ว่าเสียแป้งอยู่ในเก๋งสีดำ
ผ่านไปตอนประมาณตีสองยี่สิบสามนาทีก็มุ่งหน้าไปท่าเรือเหมือนกัน
ผ่านไปอีกห้านาทีตีสองยี่สิบแปดนาทีเก๋งดำออกจากท่าเรือแล้ว
มุ่งหน้าย้อนเข้าสู่ตัวอำเภอละงู
ไปสองชั่วโมงเก๋งขาวมุ่งหน้าเข้าอำเภอละงู
ผ่านกล้องไปตีสี่สี่สิบสามนาที
สิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็จะประติดประต่อเกี่ยวกับขบวนการในการช่วยเหลือเสียแป้ง
เส้นทางที่จะไปท่าเรือบากันโต๊ะทิศ
จำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้เท่านั้นค่ะ
เส้นทางนี้เส้นทางเดียวเลยเป็นทางเดียวที่จะไปท่าเรือได้
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยสามารถปฏิปต่อได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ
เมื่อกี้นี้พี่มิ้วมีการพูดถึงชื่อตัวละครอีกหนึ่งคนนะครับ
ก็คือนายอัสฮาวนะฮะที่เป็น ชื่อผู้ครอบครองรถใช่ไหมครับ ค่ะ อืม
หลังจากเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ช่วงประมาณหกโมงครึ่งตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบแปดนายครับ
บุกไปเพื่อค้นบ้านนายอัชฮาว
หมัดสาลีแล้วก็ยึดกระบะโตโยต้าสีขาว
ทะเบียน หนึ่งขอไข่ขอไข่ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ กทมครับ
ข้อมูลของชุดสืบเนี่ยพบว่านายอัสฮาวนั้นเป็นคนขับรถนำขบวน
เพื่อพาเสียแป้งไปยังท่าเรือบากันโต๊ะทิศที่อำเภอละงูจังหวัดสตูนครับ
ดูภาพหลักฐานสำคัญหน่อยฮะ
วงจรปิด สิบ พฤศจิกายนตอนตีหนึ่งสามสิบเอ็ดนาทีครับ
เห็นอะไร เห็นกระบะของนายอัสฮาวเนี่ยขับผ่านด่านตรวจของเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดสตูลนะครับ
เวลาผ่านไปไม่นานตีหนึ่งห้าสิบเก้านาทีกระบะขาวคันดังกล่าวขับผ่านด่านที่บ้านสวนเทศ
ตำบลไปละอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลนะฮะ
จากจุดที่กล้องจับภาพได้ที่ด่านตรวจของเจ้าหน้าที่เพื่อไปยังท่าเรือเนี่ยเป็นระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร
ใช้เวลาเดินทาง สามสิบ นาที ครึ่งชั่วโมงครับ
เพื่อจะหลบหนีและลงเรือเดินทางต่อไปที่ประเทศปลายทาง
อันนี้เป็นข้อมูลไล่ภาพจากวงจรปิดแล้วก็ จุดที่รถผ่านด่านตรวจ
นายอัสฮาวนั้นถูกจับกุมและได้รับการประกันตัวครับ
วงเงิน สามหมื่นหกพัน บาทนี่นะฮะแล้วก็มีคนสนิทของนักการเมืองดังภาคใต้ประกันตัวให้
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านนายอัสฮาวครับ
ในตัวเมืองสตูนอีกครั้งไปสอบถามข้อเท็จจริงว่า
เรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่มันเกิดอะไรขึ้น
ได้คำตอบว่าไม่รู้จักเสียแป้งเป็นการส่วนตัว
มารู้ก็คือจากการที่ดูข่าวเฝ้าข่าวนี่แหละ
เพราะตอนนี้ข่าวของเสียแป้งเป็นที่โด่งดังในภาคใต้มาก
คนใต้เขารอดูรอติดตามกันใจจดใจจ่อฮะ
มารู้จากการดูข่าวฮะเขาว่าแบบนั้น
ส่วนที่ถูกตำรวจกล่าวหาว่าขับรถกระบะ
เพื่อกลุยทางนำทางพาเสียแป้งหนี
นายอัสฮาวนั้นยืนยันว่าไม่จริง

เก้า พฤศจิกายนตัวเขาไปเจอกับเพื่อนชื่อต้นช่วงเย็น
และต้นเนี่ยเอ่ยปากขอให้ช่วยขับรถไปดูด่านตรวจความมั่นคงทุ่งนุ้ย
ที่อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูนให้หน่อย

ว่าตอนเที่ยงคืนเจ้าหน้าที่เขาอยู่ที่ด่านหรือเปล่า
อะมีค่าน้ำมันให้ห้าร้อยเขาเล่าแบบนี้นะฮะ
ตัวเองเห็นว่าเออมันก็ไม่ใช่เรื่องเหนือบากว่าแรงอะไร
ก็แค่ขับรถไปดูให้หน่อยว่าที่ด่านมีเจ้าหน้าที่ไหมตอนเที่ยงคืน

ไปถึงด่านตามเวลาที่เพื่อนบอก

เออไม่มีด่านนะเขาก็ขับรถกลับทันที

เริ่มจากข้อมูลว่าเสียแป้งช่วงกลางวัน แปด พฤศจิกายนที่มีการปะทะ
กันยิงประทะกับเจ้าหน้าที่ที่เทือกเขาบรรทัศน์ หลังจากนั้นข้ามเข้าสู่วันที่
พฤศจิกายนประมาณตีสองมีข้อมูลว่าเสียแป้งหนีลงเขา สิบพฤศจิกายน อืม
เสียแป้งหลบหนีข้ามจังหวัด นี่คือข้อมูลของเสียแป้งนะฮะ สีน้ำเงินด้านบน
ค่ะ จากกราฟิกที่เราขึ้นให้ ส่วนในอัสฮาวนั้นเป็นสีแดงเลือดหมูด้านล่างครับดู
ไทม์ไลน์เทียบกันเก้าพฤศจิกายนเขาอ้างว่าในต้นเนี่ยติดต่อช่วยขับรถไปดู
หน่อยว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ด่านไหมช่วงเที่ยงคืนให้ค่าน้ำมันห้าร้อย พอเที่ยงคืนวันที่
พฤศจิกายนอัสฮาวขับไปถึงด่านอ้าวดูแล้วต้นไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ที่ด่าน โทรบอกเพื่อนเรียบร้อยแล้วก็ขับรถกลับบ้านเทียบไทม์ไลน์ให้ดูนะฮะ
ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลคำบอกเล่าจากนายอัสฮาวครับที่ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักเสียแป้งเป็นการส่วนตัวแต่อย่างใดครับ อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวเสียแป้ง ยังไม่รู้ว่าเสียแป้งอยู่ที่ไหนแต่ปฏิบัติการในการไล่ล่าเสียแป้งในป่าบนเทือกเขาบรรทัดเนี่ยโอ้โห ครับ
มันก็ไม่ค่อยจะดีมากอยู่แล้วแต่หลังจากปฏิบัติการไล่ล่าตัวเสียแป้ง
มันพังเลย เละเลยนี่ค่ะ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจ โอ้
ถนนทางขึ้นบ้านตระ จากจุดทางขึ้นน้ำตกตนตกอำเภอปะเหลียน
จังหวัดตรัง นี่มันเละเทะไปหมดเลยนะคะ
นักข่าวของเราบอกว่ามีไกด์เรามีไกด์นำทาง อืม
เจ้าแดง สุนัขของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าแดง
นำทางทีมข่าวของเราไปค่ะระยะทางสองกิโลเมตรแรกอะค่ะ
ชำรุดเยอะมากเลยพื้นปูนแตกเป็นชิ้นชิ้น
บางจุดยุบเป็นหลุมมีน้ำท่วมขังฝนตกหนักก็ลื่นด้วยนะคะ
เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่ทีมข่าวกำลังสำรวจเส้นทาง
มีนางสั้นเป็นชาวบ้านตระค่ะขี่รถผ่านมาพอดี
แกก็เลยบอกว่านี่รู้ไหมตั้งแต่เจ้าหน้าที่มาเนี่ย
โอ้โหถนนมันโซมกว่าเดิมเยอะมากเลยมันลำบากมากเลย

สี่ห้าวันลงมาทีนึง ค่ะ

อ๋อเด็กนี่ขโมยไม่เด็กนักเรียนด้วยเหรอ ค่ะค่ะ

ค่ะลำบากเดินจ้มในเส้นทางนี้

เป็นลุ่มเป็นบ่อไหมเลยต่างอักพูด

อยากซึ่งปล่อยปล่อยไปไหนเลย

ชาวบ้านลำบากนักเรียนลำบาก
ชาวบ้านเลยบอกว่าเจ้าหน้าที่ถอนกำลังกันไปหมดแล้ว
ถอนไปแล้วถอนไปเลยหายไปเลยอย่างนี้เหรอ
ไม่เห็นมาช่วยซ่อมแซมบูรณะถนนหนทางให้เลย